เรื่องที่ทั้งน่าตกใจแล้วก็อกสั่นขวัญแขวนกันเลยทีเดียวค่ะ
เมื่อมีเด็กชายชาวอเมริกันวัยเพียงแค่สี่ขวบเท่านั้นเอง
พลัดตกลงไปในกรงของกอริลลาในสวนสัตว์ที่ซินซินเนติของสหรัฐอเมริกานะคะ
ถูกกอริล่าเพศผู้น้ำหนักกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมเนี่ย
ลากไปมานานถึงกว่าสิบนาที
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องตัดสินใจช่วยชีวิตด้วยการยิงกอริลลาค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสวนสัตว์ซินซิเนติในรัฐโอไฮโอของสหรัฐอเมริกา
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
โดยเด็กชายชาวอเมริกันวัยเพียงแค่สี่ขวบคนนึง
พลัดตกลงไปในกรงกอลิล่าที่ลึกกว่า สาม เมตร
หลังจากที่เด็กชายคนนี้ไปปีนป่ายเล่นอยู่บนกรงของกอริล่าค่ะ
หลังจากที่ตกลงไปแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพนะคะ
อริล่าเนี่ยลากตัวไปมาเป็นเวลากว่าสิบนาที
ท่ามกลางสายตาของนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่ตื่นตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สุดท้ายค่ะเจ้าหน้าที่ต้องตัดสินใจใช้ปืนไรเฟิลยิงกอริลล่าตัวนี้จนตาย
เพื่อที่จะช่วยชีวิตของเด็กชายคนนี้เอาไว้
นายเชนเมนาดผู้อำนวยการสวนสัตว์ซินซิเนติบอกว่า
การที่เจ้าหน้าที่ต้องตัดสินใจยิงกอริล่าจนตาย
ก็เพราะว่าพฤติกรรมของมันในขณะนั้นค่อนข้างอันตรายค่ะ
พวกเขาต้องเร่งรักษาชีวิตของเด็กเอาไว้ก่อนที่สถานการณ์จะเลวร้ายลง
และสาเหตุที่ทางสวนสัตว์ต้องใช้กระสุนจริงก็เป็นเพราะว่า
ถ้าหากใช้ลูกดอกยาสลบเนี่ยต้องใช้เวลาอีกหลายนาทีกว่ากอริล่าจะหมดแรง
ซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้เกิดความสูญเสียขึ้นได้นะคะ
เป็นกอริล่าเพศผู้สายพันธุ์ที่ราบต่ำตะวันตก
ซึ่งถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่หายากแล้วก็ใกล้ศูนย์พันธุ์เต็มทีแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นการตายของมันในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่
แต่ก็ถือว่าเคราะห์ดีนะคะที่ยังมีกอริล่าเพศเมียอีกสองตัวที่อยู่ในกรงเดียวกัน
ไม่ได้เข้าใกล้เด็กคนนี้ก็เลยไม่ได้ถูกยิงไปด้วยค่ะ